สบายใจของคนในโลกออนไลน์ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่นะคะ
เมื่อครูที่ได้รับรางวัลครูคุณธรรมพอไปดูประวัติแล้วเนี่ยค่ะ
มีการแต่งกายที่ล่อแหลมแล้วก็มีการชวนเล่นพนันออนไลน์ด้วย
ก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันว่าเหมาะสมแล้วหรือไม่นะคะ
ในเพจที่ชื่อว่าโหลกแดงค่ะก็โพสต์ภาพนะครูคนหนึ่ง
เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นภาพรับรางวัลคุณธรรม
แต่ช็อตนี้ค่ะเป็นช็อตที่เป็นประเด็น

เฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอนะคะเป็นการโพสต์เชิญชวนให้เล่นการพนันออนไลน์
แล้วก็แต่งตัวล่อแหลมใส่ชุดซีทรูลายลูกไม้สีดำ

เนี่ยค่ะก็หลายคนบอกว่าเห็นแล้วไม่สบายใจ
ก็ตั้งข้อสงสัยในหลักเกณฑ์การให้คะแนน
บอกว่าใช้เหตุผลอะไรในการตัดสิน
แล้วถ้าพบว่ามีการกระทำผิดยึดรางวัลคืนหรือเปล่า
มันก็ค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจน
บางคนก็เห็นต่างนะคะแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
ถ้าครูปฏิบัติหน้าที่ครูได้ดีแล้วได้รางวัลก็ไม่แปลก
ชีวิตส่วนตัวก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นสิทธิ์ของเขา
นี่ค่ะก็ค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียวค่ะสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นครูธุรการถ้าเป็นครูบรรจุก็ไม่รับงานโปรโมท
ผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง
ซึ่งก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ตอนนี้ทางโรงเรียนของคุณครูท่านนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะคะ
แล้วก็ถามเจ้าตัวเจ้าตัวก็ยอมรับบอกเป็นภาพของเธอจริง
แต่เป็นภาพเก่าที่โพสต์ไว้เมื่อสามปีที่แล้วตอนนั้น
ยังไม่ได้บรรจุให้ทำงานที่นี่ค่ะ
ที่สอบถามเนี่ยเขาทำมาก่อนจริงเราก็ไม่รู้นะครับ
เขาทำมาก่อนตั้งแต่ตอนใหม่เหมือนกับช่วง ประมาณเรียนจะจบแล้ว
ประมาณนั้นนะที่ช่วงที่อยู่มหาลัยนะครับ
แล้วเขาก็ก่อนที่จะมา มาเป็นครูธุรการนะครับ
ตอนนี้เขาอายุยี่สิบหกแสดงว่าตอนนั้นก็ประมาณอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนั้นนะครับ
การที่คุณครูเรากระทำอย่างนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ

แล้วก็เป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะครับ
เนี่ยค่ะท่านก็พูดถึงประเด็นการมอบรางวัลด้วย
รางวัลที่ว่าก็คือ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรมสพฐ.
ที่คุณครูท่านนี้ได้รับเนี่ยนะคะคือท่านบอกว่า
รางวัลนี้มอบให้กับผู้บริหารและครูผู้สอน
แต่ทางศึกษานิเทศมีแนวคิดจะมอบให้บุคลากรด้วย
แล้วครูท่านนี้ก็ส่งผลงานตามเกณฑ์
ผ่านการประเมินจากทางโรงเรียนทางเขตก็เลยมอบรางวัลให้
ก็เป็นประเด็นถกเถียงถึงว่าเหมาะสมหรือเปล่า
กับภาพส่วนตัวของเธอด้วยนะคะ